สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สภาพอากาศในประเทศไทยของเราเนี่ยเดาใจยากนะคะ
โดยเฉพาะในฤดูร้อนแบบนี้เพราะว่าประเทศไทยมีภูมิประเทศติดกับทะเล
ในฤดูร้อนเนี่ยถ้าพื้นที่ไหนมีฝนตกจะฝนตกหนักค่ะมีฟ้าผ่ามีลูกเห็บตก
แต่ถ้าพื้นที่ไหนมีอากาศร้อนนะคะมองออกไปจะเห็นเป็นเปลวแดดนะคะ
อุณหภูมิพุ่งสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสเลย
แต่หลังจากนี้หลังจากกลางสัปดาห์นี้ไปนะคะ
คาดว่าประเทศไทยจะมีพายุเข้านะคะ
จะมีฝนตั้งเขานะคะฝนค่อยตกลงมานะคะ
อาจจะมีฟ้าผ่าด้วยนะคะเมฆครึ้มแบบนี้เลยนะคะ
ฟ้าผ่าแบบนี้คุณผู้ชมเก็บตัวอยู่ในบ้านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ส่วนที่ประเทศยูเครนค่ะ เกิดไฟป่าขึ้นใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลนะคะ
แต่โชคดีค่ะที่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ทันนะคะ
ทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นถือว่าเคราะห์ดีมากเลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ